นี่นี่ นี่ไงทั้งคู่เลย

ไม่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเจอกับเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ

ไทยรัฐ Official ที่สำคัญเลยวันนี้ส่งไลน์
กับเราสักนิดนึงค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันครู
อยากจะให้ส่งมาอยากจะบอกรักคุณครู
หรือว่ามีอะไรประทับใจในตัวคุณครูคนไหนส่งเข้ามานะคะ
ครับผมพรุ่งนี้เป็นวันครูก็เลยมีการเลื่อนออกสลาก
แล้วก็จะเลื่อนตลอดไปแล้วนะไม่ใช่เฉพาะเลื่อนเฉพาะปีนี้ใช่

วันที่สิบหกเป็นสิบเจ็ด
เป็นสิบเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันอาทิตย์นี้ก็จะมีสลากกินแบ่งออก
ไม่อยากจะพูดคำว่าหวยเดี๋ยวจะรู้สึกเสียสถาบันครอบครัว
บอกถ่ายทอดสดช่องไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ

ต่อไปนี้ก็ถ่ายทอดกันทางช่อง

อย่าใช้วิเคราะห์เป็นเล่าเรื่องแปลก

เราเล่าเรื่องต่างรอบตัวให้ฟัง

แล้วก็ดูเล่าเรื่องต่างแล้วก็ดูออกมาเป็นตัวเลข

ติเราพูดกันเรื่องสถิตินิดนึง

เขาบอกราหูจะย้ายพรุ่งนี้มันจะต้องมีเลข

จริงเหรอ หมอลักษณ์บอก หมอลักษณ์บอก เขาบอก
แต่ถ้าออกไม่ออกแปดไปด่าหมอลักษณ์เอง
อันนี้บอกอาจารย์ลักษณ์ยังไม่ได้พูดอะไรหรือเปล่า

อ๋อแปดกับห้า คุณว่าแปดห้า
ใช่ศูนย์แปดห้าห้าแปดศูนย์อะไรอย่างนี้ แปดห้าสี่สิบ

ถ้าสี่สิบ เอ้ยคูณเลขกันเข้าไปอีก สี่ศูนย์

แล้วก็เป็นวัน ราหูย้ายด้วย ตาม ตามวัดตามวาเขาจะมีพิธีซึ่งรายการเราก็ได้นำเสนอไปแล้ว ใช่ ถูกต้อง ค่ะ

หนูเหรอก็คิดถึงคุณครูอะสิคิดถึงคุณครูตอนสมัยยังเรียนอยู่มัธยมอะไรแบบนี้ค่ะ
คุณครูหนูก็จะเป็นแนวแบบว่าฮิปเพียบนิดนึงเป็นคุณครูประจำชั้นเป็นฝ่ายปกครองด้วย

ผมชื่อภูนสุขจริงเป็นมิสภูนสุขถึงขั้นจะเอาผมไปเลี้ยงที่บ้านเลยนะ

ใช่เพราะผมตอนนั้นผมไปคือครูบอกว่าทำไมผมถึงไม่ทำการบ้านไปส่ง
ผมก็เลยบอกอ๋อพอดีแบบคุณพ่อคุณแม่ทะเลาะกันครับผมเลยไม่มีอารมณ์ที่จะต้องทำการบ้านเลยครับครูครับ

แต่งเรื่องหลอก ตอแหลตั้งแต่เด็กๆอะเนาะ
ครูก็เลยแบบสงสารเรียกพ่อแม่มาคุยบอกคุณทำอย่างนี้ไม่ถูกหรอก
ถ้าเผื่อคุณทะเลาะกันเนี่ยเดี๋ยวฉันจะเอากัญชัยมาเลี้ยงเอง โอ้
ผู้ชายหรือเปล่า ชอบดูครูพระชอบมาก
ตั้งแต่เด็กเลยเหรอเขารู้ตั้งแต่เด็ก

เดี๋ยวพี่ชอบเรียนวิชาว่ายน้ำมากที่สุด
ชอบแต่ก็เป็นคนที่ครูตีปุ๊บฉันเอา
ไม้ตีครูกลับ ตั้ง แต่เด็ก โอ้โ ห

แล้วก็ตีฉันสามทีฉันก็ตีกลับสี่ที

ลงไปนอน โดนเลย ทุกวันนี้น็อกไปอยู่นะอะไรแบบนี้
คุณผู้ชมมีอะไรสนุกก็ส่งมาค่ะ

หรือจะส่งตัวเลขมาให้เราวิเคราะห์ก็ได้

คนดังรณรงค์ให้คนใช้ภาษาอังกฤษกันมากขึ้นค่ะ

ภาษาอังกฤษก็เป็นสิ่งสำคัญในการใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบัน
ก็กระทรวงศึกษาธิการก็มีการทำคลิปออกมา
ให้รณรงค์ใช้ภาษาอังกฤษกันมากขึ้นไปดูค่ะ
ไหนอะ สวัสดีครับ I'm a singer. นี่ เป็นไง I'm proud to be Thai. I'm a student and actress. I'm an actor and a businessman. I'm a goalkeeper. I am a singer. I'm a student and actor. I'm a businessman and a
นี่คืออะไรไง
Songwriter and I speak English. ศัพท์ภาษาอังกฤษก็เหมือนทรัพย์
ยิ่งคุณสะสมเยอะๆ คุณก็ยิ่งจะรวย A B C D E F G H I J จีจ้า ลบ
เล็กๆของคุณจะใหญ่ขึ้น มีโอกาสมากขึ้น

ต้องขวนขวาย ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง

เออเพื่อชีวิตที่ดีกว่านี้

มันจะเริ่มต้องใช้กันมากขึ้น

เนี่ยพูดอย่างนี้เขากำลังรณรงค์

สมัยนี้คนไทยชอบพิมพ์มาก็

แต่สิ่งที่ผมเซอร์ไพรส์ก็คือ

เพราะว่าเขาโกอินเตอร์เนี่ยคือสิ่งที่ดีอย่างหนึ่ง

อยู่ต่อไปนี่เราเคยคิดกันบ้างไหม

ต่อไปก็ดักดานนั่งอยู่ตรงนี้ต่อไปก็หุบปากไม่ต้องพูด ฉันจะเล่า ถ้าอยู่ดีๆ อะเล่าเล่าเล่าเร็ว เล่าไป

หมื่นล้านขึ้นมาเหรอวะ จะทำอะไรเหรอคะ?
คุณว่าเป็นไปได้ไหม ภายในหนึ่งวัน เป็นไปได้ โอ้ย
เมื่อวานนี้เราอาจจะยังแบบว่า

แต่วันนี้ปุ๊บเราได้ห้าม

มันถึงเวลาที่คุณต้องพูด น้องน้องเล่าก่อนได้ไหม อะเชิญ

คือเออว่ะมันยังไม่ถึงเวลานี่ว่
ยังไม่ถึงเวลา

คือเคยได้ยินเขาว่าที่ของเราเนี่ยมีลอตเตอรี่

คือฉันจะไม่ถามคำถาม

แตกดังเพราะเลยเป็นเงินก้อนโตมหาศาลนะฮะ ห้าหมื่นเจ็ดพัน

ใครได้ไปเนี่ย มีคนรวยแล้วก็แจ็คพอตเบื้องต้นเนี่ยสาม สามคน คน
ลอสแอนเจลิสนะฮะเทนเนสซี่อีกคนหนึ่งแล้วก็ฟลอริดาอีกหนึ่งคน

แน่นอนว่าคนทั้งอเมริกาเนี่ยเขาควานซื้อกันอย่างแบบอลหมานกันเลยนะครับ
ที่มีเงินสูงมโหลานมาก
คือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ล้านดอลลาร์

หรือประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบ ล้านบาทก็แตก

สิบเก้างวดที่ผ่านมาเนี่ย
มันไม่มีผู้โชคดีมันไม่
มันจะอั้น ยังไม่ได้มันจะอั้นอั้นอั้นอั้นอั้นอั้น
คือต่างประเทศเนี่ยนะฮะบางประเทศเนี่ยเขา
สลากกินแบ่งของเขาเนี่ยนะครับอย่างที่คุณดำบอกเนี่ย
สมมุติว่างวดนี้ไม่มีคนถูกปุ๊บเขาจะเก็บไว้ก่อน

งวดหน้ามารวมอีกงวดหน้ารวมอีกทบกัน

ก็เดี๋ยวรอที่จะรัฐก็จะแบ่งกัน

มีศูนย์สี่ ศูนย์แปด ศูนย์สี่ค่ะ

คือมันจะต้องถูกทั้งห้าหมายเลขถูกต้องไหมฮะ

แปดห้าสี่สิบสี่ศูนย์ศูนย์สี่อันนี้ผม

แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเมืองไทยนี่มันออกที่อเมริกา
มันพูดถึงความเหมือนมันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้

ไอ้นี่ยังถูกตั้งห้าหมื่นล้าน ฉันอยากจะรู้เหมือน
เหมือนเมื่อก่อนที่ภาคเหนือที่เชียงใหม่

คิดอะไร หวยอดีตรัฐมนตรีไง

ซึ่งอดีตรัฐมนตรีคนนี้เขาใช้วิธีคำนวณ

ไม่ใช่ดูดวงนะเป็นหลักตักกะดาราศาสตร์ซึ่งมีความมั่นยำ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ถ้าเป็นทางแถบภาคเหนือเนี่ยเขาจะอั้นเจ้ามือจะอั้น

มดดำคุณมีคุณมีขนที่หูด้วย

พี่ไม่ได้ฟังข่าวพี่มัวแต่มองหน้ามองตามองหู

อย่าดึงนะอย่าดึงนะ อีบ้าอีโรคจิต

ซึ่งเมื่อก่อนเขาจะต้องลุ้นกันตลอดเวลา
อั้นไว้อั้นอั้นใต้ดิน

ห้ามใช้คำว่าอั้นอั้นไม่ได้ อั้นไม่ได้

ว่าในแต่ละงวดแต่ละงวดเขาบวกลบคูณหารได้ว่ะ

พี่พี่รู้ป่ะกว่าจะถูกเนี่ยโอกาสนี่คือยังไง
ใน สองร้อย สองร้อย สองร้อยเก้าสิบสอง ล้านคน

ขับรถออกจากไทยรัฐก็ไม่ได้ด้วยนะ

โอเคนะฮะก็เป็นเรื่องของโชคดีนะครับ

นุ่นนะนุ่นนี่นะครับคุณนุ่นก็
เอาดูโวนะ

นี่คุณพลอยนะฮะ
พลอยหรือนุ่นเนี่ยเออนุ่น คุณนุ่น พี่นุ่น
คุณนุ่นพี่สาวคุณพลอยเชอร์มานนะครับเมื่อวานก็มีปัญหาถก

นะฮะเกี่ยวกับกรณีที่คุณพลอยคือสองคนเนี่ยพูดไม่เหมือนกัน

ก็มีเหมือนแบบอะไรนะหมินประมาทหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ
อะไรสักสี่คดีนี่แหละ
แต่คุณพลอยก็ออกบอกว่าจริงแล้วเขาไม่ได้ต้องการทำอะไรอย่างนั้นเลย
เขาแค่อยากจะเดินเข้าไปแล้วถือไม้เข้าไปอันหนึ่ง
เพราะว่าหมาของทางฝั่งนู้นมากัดหมาเขา

ปรากฏว่าหมาทางนู้นเนี่ยวิ่งเข้ามาหาเขาแล้วก็มากัดเขา

ทางฝั่งนู้นเจ้าของหมาฝั่งนู้นก็เหมือนกับมาแย่ง

ว่าคุณพลอยเนี่ยเอาไม้เนี่ยตีหัวคุณนุ่น

เออนะฮะแต่ว่าคุณคุณนุ่นเองก็มาโชว์ว่าตัวเองเนี่ย

นะคะมีมีทั้งของ เองแล้วก็เพื่อนบ้านด้วยไปฟังค่ะ คุณนุ่นแล้วก็เรารอ

เสร็จแล้วคุณนุ่นก็ใช้ไม้ฟาดฟางข้าวกับกุสโต

คุณนุ่นก็ใช้ไม้ท่อนที่ตีหมาเนี่ย
ตีพี่ฟาดพี่ครั้งแรกเนี่ยตรงนี้

ครั้งที่สามคุณนุ่นเนี่ยยกไม้ฟาดพี่อีก

แล้วก็ยื้อกับคุณนุ่นเนี่ยจนมาถึงตรงนี้

ยามเนี่ยจับไม้ไปสองข้าง

แต่อีกมือนึงพี่ต้องคอยปัดหมา

ระหว่างที่ปัดป้องเนี่ยก็ดันด้วย
เสร็จแล้วทีนี้พอดันไปถึงด้านข้างรั้วบ้านพี่แล้วเนี่ย

แต่ด้วยที่ว่าพี่ย่ออยู่ข้างหลังยามเนี่ย
ยามเนี่ยโดนเข้าตรงนี้สองที
แล้วก็โดนเข้าตรงแถวนี้ค่ะทีนึง
หมามาพวกนี้มันคือคนถือไม้มามันก็

คนนู้นไม่ได้ตีหมาตีถูกตัวแดงตัวแดงนู่นอะ สองที
ทีนี้หมาก็วิ่งออกห่างตีตัวเล็กไม่ถูก
คุณฟ้าก็ยายาตีไม้ฉันวิ่งไปไปแย่งไม้เขา
แต่หันมาตีคุณฟ้าตีได้สองทีตีไหล่ไหล่ก็ข้างหลัง

ซึ่งคุณนุ่นก็เหมือนประมาณพูดอย่างที่คุณหนุ่มบอกว่า

เขาก็จะเอาไม้ไปตีหมา
แต่อีกคนนึงที่เขาไปแจ้งความเขาบอกเขาโดนตีทั้งหลัง
ค่ะแล้วก็ไปตีหมาเขาก่อนเขาถึงเข้าไปห้าม
แล้วพี่ยามเนี่ย เห็น เขาบอกว่า
เขาก็บอกว่าเขาเห็นพูดเหมือนกับทางคู่กรณีของคุณนุ่น
บอกว่าเห็นคุณนุ่นถือไม้ไปตีหมา

ไม่รู้ชื่ออะไรก็เลยข้าวฟ่าง ข้าวฟ่างนะ

ก็มีการแจ้งคดีนะฮะสี่ข้อหานะครับคือทำร้ายร่างกาย
ทารุณกรรมสัตว์นะฮะทำให้เสียทรัพย์
และข่มขู่โดยขณะเกิดเหตุคู่กรณีเนี่ย

โอ้โห ใครคนที่โดนใช่ไหม ใช่
ก็ต้องรับผิดชอบให้เขาเหรอ ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ผมไม่รู้
แต่ว่าคือสิ่งที่แปลกคือตอนนี้ไม่รู้จะเชื่อใคร
แต่คนกลางที่เห็นก็ออกมาพูดอีกแบบหนึ่งนะซึ่งคนกลางพูดตรงกับ
กับทางคู่กรณี ค่ะ กับคู่กรณี เอ๊ะได้ยังไงล่ะเนี่ย
นี่แต่เชอร์มานเมื่อเก้าชั่วโมงสุดล่าสุด
ว่าอะไรคะว่าอะไรคะ นางก็ลงใจเย็นๆนะเอาหมาพลอยไปเลี้ยงเลี้ยงไหม
ไม่กัดแต่หอนเก่งนะ แล้วก็ให้กำลังใจพี่สาวตัวเอง
เขียนว่าเข้มแข็งนะเรื่องแค่นี้เอง พี่นุ่นจ๋า
ก็เป็นภาพพี่พลอยแล้วมีหาง มีหาง มีหางด้วยเนี่ย

เป็นรูปเมื่อวานที่เราได้เล่าไปในรายการแล้ว

แล้วก็เหมือนเหน็บแนมพอสมควร

ช่วงหน้าวิเคราะห์

เรื่องแปลกๆจากทั่ว ทุกทิศ ด้วยกันฮะ เดี๋ยว กลับมา ฮือ ทำไม เออใช่เราใช้คำนี้ไม่ได้ใช่ เรื่อง แปลกๆอื มอืม อื ม เออ